นี้ไปติดตามความคืบหน้าไทยนั้นเตรียมที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ระดับโลก
จัดการแข่งขันมาแล้วถึง หกสิบแปด ครั้ง โดยกระจายการแข่งขันไปถึง สิบแปด สนามใน สิบห้า ประเทศ

ประเทศเจ้าภาพได้หลายร้อยล้านบาทต่อปี
ประเทศไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยและภาคเอกชน
จึงได้ทำโครงการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากเป็นสนามที่มีมาตรฐานดีสุดในประเทศไทย
ด้านพันโทรุษแสงอุดมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์
มองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ไทยจะได้สิทธิ์

ก็คิดว่าความพร้อมในชั้นต้นนะครับ

เราเห็นว่าการที่เราจะมีสินค้าชั้นดีครั้งหนึ่งนะครับ
ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้ว
ซึ่งส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ
มองว่าประเทศไทยมีศักยภาพมากพอ
ซึ่งหากได้รับสิทธิ์จริงจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ตลอดจนเพิ่มความนิยมของกีฬามอเตอร์สปอร์ต

จริงแล้วอยากจะมองในเชิงระดับประเทศเรามากกว่านะครับ
ถ้าทางผู้จัดเองทางดอนน่าหรือต่างเนี่ย

นั่นหมายถึงว่าประเทศไทยเรามีความเหมาะสม
มีมาตรฐานที่ดีนะครับที่จะสามารถรองรับการแข่งขันระดับโลกนี้ได้
และสิ่งที่จะตามมาก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว
จากกลุ่มผู้ขับบิ๊กไบท์แต่ละชาติในอาเซียน
และเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของกลุ่มผู้ขี่บิ๊กไบค์ของแต่ละประเทศในอาเซียน

และช่วยสร้างวัฒนธรรมที่ดีในการขับขี่ที่ถูกต้อง
พร้อมทั้งสร้างนักแข่งหน้าใหม่มาประดับวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยอีกด้วย
คิดว่าจะเป็นการส่งเสริมเยาวชน ให้ปฏิบัติ
ขับขี่อย่างปลอดภัยถูกทาง
และยังช่วยส่งเสริมในการขับขี่ที่ดี

เพื่อมีผลดีกับเมืองไทย

ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองไทย
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้พลเอกธนศักดิ์ประติมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี
สั่งให้เดินหน้าเต็มที่โดยเหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาเรื่องงบประมาณ
ซึ่งคาดว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะเป็นฤดูกาล สองพันสิบ
ต้องลุ้นกันต่อไปว่าประเทศไทยจะได้เป็นหนึ่งใน สิบแปด สนามของการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกหรือไม่
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน